รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับคือหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ
เรื่องราวของเราในค่ำคืนนี้ปกติ นักหาสมบัติเราจะได้ยินแต่ในหนังในละครจริงๆเนาะฮะ ถูกต้อง
แต่ความจริงแล้วเรื่องราวของสมบัติเนี่ย เขาเชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วล่ะฮะ
ตามความเชื่อแล้วเนี่ยของของใครก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา
สิ่งล้ำค่าเหล่านี้มักจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นว่าเฮ้ยเขามีคนคอยเฝ้าอยู่หรือเปล่า
วิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีอยู่ใต้แม่น้ำจริงหรือเปล่า
แน่นอนนะครับว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับเขาจะมาเล่าประสบการณ์ครับ
ที่เขาเชื่อนะครับว่าตัวเองนั้นถูกกำหนดมานะครับเพื่อให้เป็นผู้เฝ้าดูสมบัติในแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีตำนานความเชื่อมายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยยุคทราวดีนะครับ
แต่เขาบอกคนคนนี้ที่จะมาในรายการของเราเนี่ย เจอมาทุกรูปแบบเจอแม้กระทั่งหม้อถ่วงวิญญาณ อืม
โอเคนะครับเรื่องราวเป็นยังไงนะครับคืนนี้จะไปคุยกับเขานะครับคุณเจี๊ยบนักล่าสมบัติแห่งแม่น้ำเพชรบุรีครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเจี๊ยบนะฮะ คุณเจี๊ยบกิติพงษ์พึ่งแตง นะครับเชิญครับเชิญครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีถูกต้องครับครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะฮะแม่น้ำเพชรบุรีนี่มีความสำคัญยังไงทำไมมีสมบัติเยอะเหรอ

แม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยไหลจากทิศใต้ไปทิศเหนือ ใช้แค่จังหวัดเดียว ฮะ

เพราะว่าในสมัยก่อนในสมัยธราวดีเนี่ย
เพชรบุรีเป็นเมืองที่อยู่ในสมัยธรวดี
มีการค้าขายกัน อินเดียก็มาค้าขาย จีนก็มาค้าขาย
ตอนนี้ไอ้สมบัติพวกนี้มันอาจจะในการค้าขายจะตกลงไป

ไปในน้ำและอาจจะมีการมีการจี้ป้นกัน
แล้วของพวกนี้มันก็ตกลงไปในน้ำนะครับ
ส่วนใหญ่ขุดหาสมบัติค้นหาสมบัติตามแม่น้ำตามถ้ำตามป่า

คุณเจี๊ยบเนี่ยสนใจมาเรื่องราวของสมบัติในแม่น้ำเพชรบุรีฮะ
ผมเนี่ยเป็นคนเพชรบุรีนะครับเป็นคนเพชรบุรี
แล้วตอนตอนที่ผมศึกษาเรื่องกับเกี่ยวกับของพวกนี้ครับ

อาชีพของคุณตอนที่เห็นเขาดำน้ำคุณทำอาชีพอะไรฮะ

คนละทางกับการงมสมบัติแม่น้ำเพชรอะไรเนี่ยคนละทางกันแล้ว

แล้วอะไรไปดนจิตดนใจพี่มหาสมบัติ
อยู่มาวันหนึ่งพ่อผมเนี่ยได้ไปอยู่ใน

ผมมียีนของพ่ออยู่นิดนึง

ยีนในการชอบสะสมของเก่าอะไรประมาณนั้น

แล้วทำไปทำมาผมก็มีคนมีคนดำน้ำอะ

เราก็ให้ผมศึกษาเพราะว่ามามาเสร็จแล้ว
ตอนนี้ผมก็เลยเอาของพวกนี้ที่เขาให้มาเนี่ย

ทำไมก็ต้องเลือกคุณนะจริงคนเยอะไหม

เขาคัดผมขึ้นมาคนเดียวเพื่อให้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
เหรอ ที่คุณกำลังจะบอกว่าที่เขาบอกสี่แสนคน

คุณก็เลยเชื่อว่าเบื้องบนหรือสวรรค์นั่นแหละ
เป็นคนกำหนดให้คุณมาทำหน้าที่นี้

โดยเฉพาะเราเจอหม้อแม่ย่า

แล้วก็เอาผ้าเอาจีวรพระเขียนยัน
เขียนยันแล้วก็อุดสามรูนี้

คนที่เขามีเซนส์เขาบอกมาว่า

เสร็จแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาว

ขอโชคนะขอโชคขอลาภอืม
แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าที่นี่แหละที่เราเคย
ตำนานหนัง ผงหนังผี อืมใช่

วันที่เท่าไหร่เมื่อคุณได้หม้อใบนี้มาวันที่เท่าไหร่คุณถึงเริ่มฝัน

มาอยู่กับคุณกี่วันคุณถึงฝัน
ประมาณไม่ไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์นะครับก็ฝันเลย
ไม่ถึงอาทิตย์คุณทำพิธีรับเขาก่อนไหม

รับก็ขอเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา
แล้วก็ในในนั้นก็ ในความฝันก็เขามาขอมายมด้วย

ขอมะยมด้วยตอนนั้นเป็นหน้าหนาวขอมะยมด้วย
ผมไปหามาก็ไม่เจอฤดูหนาวมะยมไม่ออกไม่ออกดอก ไม่ออกลูก แล้ว ทำยังไง

ให้คุณเห็น ไหม ก็ คือว่า แม่บ้านผมเนี่ยแม่บ้านผมเนี่ย

ภรรยาผมเคยฝันเห็นแล้วก็เห็นอยู่ปลายเท้าเห็นอยู่ปลายเท้า
เป็นผู้หญิงผม ยาวสวยสวยไหม
ไม่ใช่เป็นเป็นผีเป็นอะไรเป็นผู้หญิงสวยนี่แหละ

แกก็ไปเกิดไปเกิดแกก็ให้คุณเรา
แล้วทุกวันนี้คุณยังเชื่อแม่ย่าอยู่กับคุณไหม เชื่อ

ผมไปสมัครงานเกี่ยวกับเรื่องสีเทาอะไร
เขาคัดเลือกผมให้เป็นทำงานเรื่องสีเทา
แม่ย่าบอกว่าเจี๊ยบไม่ได้หรอก

บอกโดยที่มีคนที่มีจิตสัมผัสมาบอก
กระซิบด้วยมากระซิบด้วยบอกว่า
ว่าไปสมัครเกี่ยวกับงานทำงานเกี่ยวกับเรื่องสีเทาเนี่ย

ไม่ดีหรอกเพราะว่าแม่ย่าเนี่ยให้เราทำเรื่องสมบัติแม่น้ำเพชร

เรื่องเกี่ยวสีเทาห้ามห้ามห้ามไปยุ่งเกี่ยว

จัดการเรื่องสมบัติในแม่น้ำ เพชรบุรี ใช่

มีนักศึกษาจากศิลปากร มา
มามาศึกษาเรียนรู้กับสมบัติแม่น้ำเพชรเนี่ย
เขาเจอเห็นผู้หญิง

อยู่ตรงตรงที่ผมศึกษาสมบัติน้ำเพชร

คุณให้คุณกลับมาดูแลสมบัติที่แม่น้ำเพชรบุรี

คุณเป็นคนในยุคโบราณกับชาติมาเกิด
เพื่อมาดูแลสมบัติโดยเฉพาะคุณเคยคิดอย่างนั้นบ้างไหม

ผู้ชายนะครับ ผู้ชายในสมัยธรวดี
หรือจะดูพระพุทธรูปในสมัยธราวดีก็ได้
หนึ่งนะตาจะโต ตาจะโปนตาจะโตตาจะกลมนะครับ
สองปากจะหนา
สามผิวจะเข้ม จะล่ำสัน
นี่คือผู้ชายในสมัยธรวดี

คุณผู้ดำดูดิคล้ายๆไหมเนี่ย คล้ายๆนะ

ส่วนใหญ่ที่คุณดำน้ำลงไปแล้วหามาได้นี่มีอะไรบ้าง

อย่างเช่นอาชิ้นนี้เป็นงานปูนงานดินเผานะครับ
เป็นงานบุญปั้นในสมัยธรวดี
เป็นผู้หญิงกำลังอุ้มลูก

ก็คือว่าตุ๊กตาเสือกบานอะไรอย่างเงี้ย

ผมดำได้มาดำได้พร้อมกับคันช่อง

อันนี้เป็นเป็นนกครับเป็นเป็ดเป็นนกครับนะครับ
แสดงว่านกหวีดโบร่ำโบราณเป็นอย่างนี้เนอะ

นี่คือนี่คือเหรียญอีแปะครับ

ซึ่งมาค้าขายกับเมืองเพชรบุรีแล้วก็จมอยู่ในน้ำ

ไม่ใช่แบบทุ่นที่เขา ใช้ตกปลา ตะกั่วทุ่น ไม่ ไม่ไม่ใช่

จิวจิวโบราณสมัยธรณีจิวอะ
ยัดระเบิดหูระเบิดหู นี่แฟชั่นสมัยเมื่อพันปีแล้วก็ อ๋อเหรอ

คุณเคยเห็นไหมที่เขาใช้ตะกัวตกปลาแล้วก็ใส่ลงไปเนี่ย
ตอนนี้เป็นเป็นทั้งเครื่องประดับด้วย

เหตุการณ์ที่พวกบรรดา ดำน้ำหาสมบัติเจอกัน

กระโหลกน่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้ว

ขึ้นมาแล้วก็มาทำพิธีแล้วก็ไปไว้ที่วัด เจอตุ๊กตา ตุ๊กตาดินเจออะไรอีกฮะ ตุ๊กตา
เผาเป็นตุ๊กตาเด็กดินเผา ของเก่าก็อันนี้ของเก่าสมัยอยุธยาก็ ครับ แล้วเสร็จแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยของเก่าของใหม่ อื มอืมอืม
ไว้ในบ้าน ในบ้านแล้วก็ฝัน เอาตุ๊กตามาไว้ในบ้าน

ฝันว่าตุ๊กตาเด็กขี่คอ

ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น

เสร็จแล้วก็ถือว่าไม่ดีก็เอาไปไว้วัด

ก็คือเหตุการณ์มันทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆเนี่ย

สรุปเรื่องนางกวักที่ไม่มีหัวก็เอาไว้ที่บ้านสักแป๊บหนึ่ง

ก็เลยไปไว้ที่สรรเจ้า

คันช่องก็แม่บ้านก็ทำทำทำแตกทำหัก

เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ก็เป็นเป็นครึ่งเดียวครับ
แต่นี่คือรอยแตกหักซึ่งแม่บ้านทำแตกหัก
เขาทำมา จากอะไรกันจอ ไปแตกยังไงฮะ มันตก

ทรัพย์สมบัติพวกนี้ผมผมชอบผมผมก็เก็บไว้ในบ้าน

ภรรยาบอกว่าอย่าเอาเข้าบ้านเลย
จะทำให้ครอบครัวแตกแยก นะครับอืม

นอกจากมีตุ๊กตาและมีของปั้นดินเผาอะไรต่างๆ

อาจารย์ในบ้านที่เอาไว้ใช้กันเนี่ย

แล้วแม่บ้านก็บอกว่าจะไป ไปช่วย
ไปช่วยทำนาไปทำไร่ที่บ้านพ่อบ้านแม่
แล้วตั้งแต่ตรงนั้นถึงตรงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย ฮะ

โอเคนี่เป็นคันช่องคือมีส่วนเดียวหรือว่ามีอันนู้นด้วยป่ะฮะ
ทีแรกทีแรกปีห้าสามเจอชิ้นเดียวเจอชิ้นนี้

ไปเจอที่บ้านลาดที่วัดปะแป้นเจอในน้ำอะเจอในน้ำ

ประมาณปีห้าแปดก็เจออีกอีกชิ้นหนึ่ง
เป็นส่วนเดียวกันไหมเป็นอันเดียวกันไหม
อาจจะไม่ใช่คนละส่วนก็ได้แต่เวลามาเทียบกันแล้ว

แต่มีอาถรรพ์คุณพระดำไม่ได้ทำไม่ได้

เพราะว่าช่วงที่ผมมาประกบมาโชว์

ฤดูหนาวที่ผ่านมาที่เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย

ว่าเขาต้องเจอผีแน่นอน ไอ้ช่องนี้คืออะไร
คุณได้มีการเปิดเทียบดูไหมในหนังสือ

สามเนี่ยผมก็ไปถามอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วนักประวัติศาสตร์
เขาบอกเขาเคยเห็นในที่ในพิพิธภัณฑ์ที่นครศรีธรรมราช นะครับ ฮะ
ราคาเป็นแสน ตอนนี้ก็มีคนมาซื้อผม เออ
ในราคาหลายแสนผมก็ไม่ขาย
เพราะไอ้นี่มันเป็นสมบัติของเมืองเพชรบุรี
ซึ่งมันเป็นชีวิตจิตใจของผมเลย
แม่น้ำเพชรเนี่ยหรือว่าแม่น้ำที่ผ่านเมืองทุกเมืองนะ
จะมีของตกหล่นอยู่เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะแต่เดิมนะคนมีชีวิตผูกพันอยู่กับสายน้ำ
คือของที่ครูเจี๊ยบเอามาให้ดู
แล้วก็มาอภิปรายมาซักมาถามกันเนี่ย
พอดีผมเองก็พอมีความรู้อยู่บ้าง
และถ้าหากว่ามันไม่มีสงสัยก็ต้องค้นหา
อย่างวันหนึ่งนี่คุณเจี๊ยบก็เจอ กันชองมาซีก

มันพลิกดูไปดูมามันเคยเห็นนี่
ของอย่างนี้แต่เดิมมันไม่มีกระจกเงาอะ
ก็ใช้วิธีใช้โลหะแล้วขัดให้เรียบ
สำหรับส่องหน้ามันอาจจะไม่ชัดแต่ว่าก็พอจะมองเห็น
แต่ว่าธรรมดาของคันฉ่องนี่เท่าที่ทราบ
ด้านหลังเขาจะแกะสลัก
บอกถึงลักษณะสังคมและวัฒนธรรมร่วมสมัยไว้
โดยเฉพาะอันที่ครูเจี๊ยบพบเนี่ยได้มาครึ่งเดียวเนี่ย
มันยังมีของซึ่งมองเห็นชัดอยู่
มันมีเถาองุ่นเถาอะไรอยู่
ซึ่งตามตำรานี่เขาก็บอกของอย่างนี้เป็นของสมัยถัง
เพราะสมัยนั้นจีนเริ่มปลูกองุ่นและเริ่มทำไวน์
แต่แล้วอยู่มาอีกหลายเดือนแกมาพบอีกซีกมาประกบเข้า

ก็เป็นนั้นว่าชิ้นนั้นคันฉ่องชิ้นนั้นเป็นของสมัยถัง
เทียบกับทางไทยเราทางนี้ก็ อาจจะตกสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยานั่นนะ
อาจจะร่วมสมัยทวารวดีอะไรก็ประมาณโน้นนะ
คนชั้นสูงเนี่ยเขาก็ใช้กันถ้าหากดูหนังจีนอะไรขึ้นมา
เขาเห็นไหมว่าเขาจะใช้เครื่องแต่งตัวเขาบางสิ่งบางอย่างตัวห้อยอยู่นั่นนะ
เวลารบก็ต้องไปพยายามไม่สู้แดดคือให้ไปตามแดด
แล้วพอแดดส่องมาสะท้อนไปเข้าหน้าฝ่ายตรงกันข้ามก็ทำให้ตาพร่าไปนั่นนะ
ก็ใช้ประโยชน์ได้เท่าที่เขาจะใช้กันนะดูหนังจีนก็คงเห็น
ไอ้เรื่องเหล่านี้มันตอบไม่ได้เพราะว่าเรื่องของคนโบราณ
บางทีเขาอาจจะติดอยู่กับสมบัติอย่างนั้นของเขา
เพราะฉะนั้นใครได้มาก็ทางที่ดีก็ทำบุญอุทิศทานให้เขา
หรือถึงวันพระอะไรก็พาไปเข้าโบสถ์เข้าอะไรก็
เพื่อจะให้เห็นว่าเราเคารพนับถือเขา
เพราะงั้นพวกที่งมเนี่ยไม่ใช่เขางมธรรมดานะ
พอถึงปีเนี่ยเขาจะต้องบูชาน้ำแม่น้ำเพชรนะ
เขาต้องใช้ขนมครกใส่กระทงไปบูชาแม่คงคา
อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เลยทำไมต้องใช้ขนมครก
แต่ว่าความเชื่อเหล่านี้มันมันอะไร
มาให้กำลังใจแก่คนที่เชื่อนะ
ทางมนุษยศาสตร์เนี่ยอะไรซึ่งคนเชื่อสิ่งนั้นคือความจริง
ช่วงหน้าเพิ่มความมูแบบยกกำลังสาม
กับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ

หม้อพวกนี้เขาจะใส่สมัยก่อนอาจจะใส่รกเด็ก

ฮะ ลูก ตายลูกก็ ตายด้วย

กระจก เขาดูเงา แล้วไงคือแบบ แล้วไหนกระจก

ขออนุญาตไปประกบข้างนอกได้ไหม
ความสุขแปรปรวนเกิด

มีดาบมาแล้วเนี่ย มันจะเลือดตกยางออกตลอดครับ
คิดว่าคงจะเหมือนกับดาบดื่มเลือดอะไรประมาณนั้น